นี่ค่ะคุณผู้ชมตามภาพเลยนะ
มีน้องนักเรียนหญิงคนนี้ค่ะ
เธอจะก้าวขึ้นรถไฟในขณะที่รถไฟกำลังจะออก

เจ้าหน้าที่สถานีเขาก็พยายามที่จะโบกทง
แล้วก็กันไม่ให้น้องผู้หญิงคนนี้ขึ้น

สุดท้ายพอรถจอดสนิทน้องก็วิ่งขึ้นไปนะคะ
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้ก็เข้ามาชื่นชมนะ
ชื่นชมการทำหน้าที่ของนายสถานีท่านนี้
บอกว่าไม่ละเลยเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสาร
เพราะว่าการขึ้นลงจากขบวนรถไฟ
ขณะที่รถยังไม่จอดสนิท

อาจจะถูกรถไฟทับเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ก็มีการโพสต์ให้ข้อความให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่สถานีปราจีนบุรี
และขบวนรถไฟดังกล่าวก็เป็นสายกรุงเทพ
กบินบุรีที่รถไฟหยุด
เพราะว่านายสถานีได้วิทยุแจ้งให้หยุดขบวนรถ

คือเดิมทีเดียวรถกำลังจะออกถูกไหมคะ
แต่นายสถานีท่านนี้คือกันไว้ไม่ให้น้องขึ้นเห็นไหม

ถ้าเกิดว่ามันพลาดท่าน้องล้มแล้วโดนรถไฟทับเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ทีนี้ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่สถานีนะ
เขาก็วิทยุบอกคนขับบอกว่า

แหมนานทีจะเห็นคลิปภาพแบบนี้จากรถไฟนะ
แต่ว่าปกติแล้วถ้าออกจากสถานีเขาออกเขาก็ออกไปเลย